เรื่องของการแข่งขันรถจักรยานยนต์
ตามเส้นทางถนนต่างหรือว่าแว้นกันเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าไม่ใช่อยู่จะออกไปแว้นกันได้ง่ายนะ
จะรวมตัวเส้นถนนไหนก็รวมตัวกันได้เลย
แต่จริงเขามีผู้จัดหาเส้นทางให้

แล้วก็ตำรวจสามารถที่จะไปจับกลุ่มผู้ต้องหา
ที่มีพฤติการในการจัดเส้นทางการแข่ง
แล้วก็จัดหาการแข่งให้ครับ
นายวิชิตพงศ์หรือว่าบังดิสแล้วก็นายอรุณอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
ข้อหาชักจูงและยุโยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร

และจัดให้มีการแข่งรถในทางสาธารณะ
พร้อมด้วยนายอุรุพงศ์หรือว่ากิสและอรุณน้องชายนะครับ
อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาในคดีหาผลิตยาเสพติดประเภท๕
น้ำกระท่อมผสมยาแก้ไอ
ถูกนำตัวมาแถลงข่าวหลังตำรวจสามารถจับกลุ่มได้นะครับ

ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้า
เปิดเผยครับว่าที่ผ่านมามีการร้องเรียน
ถึงการจัดแข่งขันรถจักรยานยนต์ในทางสาธารณะบ่อยครั้ง
แว้นสวนสยามเสรีไทย
แถวสวนสยามแถวถนนเสรีไทย
ต่อมาตำรวจได้ขออำนาจสารอนุมัติหมายจับนายวิชิตพงศ์
ก่อนจะเข้าจับกลุ่มได้นะครับที่บ้านพักย่านหนองจอก
พร้อมขยายผลจับกลุ่มนายอรุพงศ์

ใบกระท่อม สามสิบเจ็ด กรัม
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
บอกว่าตัวเองชื่นชอบการแต่งรถแข่ง
จึงได้แข่งรถในที่สาธารณะ

จะมีการพนันกันครั้งละไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท

ตัวเองซื้อโครงมาซื้อตัวโครงรถมา

ตอนแต่งหมดเงินไปตั้งสี่หมื่นกว่าบาทนะคุณ

ขอซื้อในราคารถที่ตัวเองแต่ง๑แสนบาท

เพราะผมถือว่าเป็นตัวแรงแห่งย่านเสรีไทย
ก็จะเก็บไว้แข่งขันแล้วก็หลังจากพ้นโทษครั้งนี้
จะกลับตัวเป็นคนดีเลิกแข่งรถบนถนนอีก
นะครับด้านพลตำรวจตรีสำริทตรงเต้า
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดในคืนที่ผ่านมา
ได้มีการกวาดล้างการแข่งขันรถในทางสาธารณะ
โครงการปราบปรามเด็กแว้นแก๊งซิ่งฝั่งทน

โดยสามารถจับกลุ่มรถจักรยานยนต์ได้ ยี่สิบเอ็ด คัน
เยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ยี่สิบ คน
แล้วก็วัยรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอีก หนึ่งคน
ก็สามารถที่จะปราบปรามแก๊งแข่งขันในสองย่านนะ
ย่านแรกก็แถวสวนสยามถนนเสรีไทย